คุณผู้ชมคะเจ้าถิ่นที่นี่เขาเยอะ

ผ่านแต่ละด่านผ่านแต่ละด่านของเจ้าถิ่น
ไม่ง่ายเลยโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์ค่ะ ครับ
ดูเหตุการณ์กันหน่อยนะคะพาไปดูว่าเจ้าถิ่นที่บอกว่าเยอะเนี่ย

ถนนศรีอุทัย สิบเอ็ดทับสอง ตรงนี้นั่นแหละครับ

โอ้ยรู้แล้ว

เจ้าถิ่นเนี่ยมีทั้งด่างเอ้ยขาวเอ้ยสีนวลเอ้ยปานเอ้ย
นี่แหละเจ้าถิ่นที่อยู่ในซอยข้างวัดพิชัยปุรณารามที่อุทัยธานีค่ะ
แหมซอยตรงนี้นะนักข่าวได้รับเรื่องร้องเรียนมาบอกว่า
โอ้โหน้องหมาเนี่ยเพียบเลยแล้วมันเดือดร้อน

คุณถ้าเกิดว่าคุณขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะ

โดนไล่กวดวิ่งไล่ตามจะงับเอาอะ
แต่นี่มันก็ดูแบบว่าอะไรนะเชื่องกับนักข่าวเรานะ
ถ้าเชื่องคุณสืบสกุลลงพื้นที่ทำข่าว
เขาบอกว่าอะไรนะหมาเห่าไม่กัด

ไม่รู้ว่ามันจะพุ่งมากัดหรือเปล่านะคะ
ดูที่คอมันสิใส่ปอกคอสักตัวหนึ่งไหม
ไม่เห็นมีก็ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของหรือเปล่า
อยากให้เทศบาลเข้ามาดูแลมาจัดการหน่อย
นี่นักข่าวของเรานะลงพื้นที่ไปอีกรอบนึงด้วย

ตอนกลางคืนใหม่กับตอนเช้าจะมีคนมาให้อาหาร
ขี่มอเตอร์ไซค์มาเอาพวกอาหารใส่ถุงพลาสติก
มาตั้งให้หมามันแล้วหมามันก็เลยรู้เวลา
ไม่ยอมไปไหนสักทีนึงเจอป้าแจ๋วนะป้าแจ๋วคือคนที่เคยเอาข้าวมาให้
แจ๋วอยู่ในซอยถนนศรีอุทัย สิบเอ็ดทับสองเนี่ยแหละค่ะบอกว่าจริง
หมาพวกนี้นะนี่ป้าแจ๋วมาจากในตัวเมือง
ก็มาหลบอยู่ในซอยเพราะอะไรจากที่ตัวเมืองโดนคนไล่
ก็เลยต้องมาหลบอยู่ตรงนี้ป้าแจ๋วสงสารบางทีก็ต้องเอาน้ำเอาข้าวมาให้
ไม่ให้มันอดหยากแล้วมันก็ไปรบกวนคนในซอยหรือว่าไปอยู่กลางถนน
แต่ทีนี้ป้าแจ๋วถ้าเกิดป้าแจ๋วเอามาให้มันก็จะมาเรื่อยไง
ต้องดูแลมาหลายเรื่องเลยนะป้าแจ๋วบอกว่าโอ๊ยป้าก็ดูแล
บางทีเอาจอบเอาเสียมาไปตักขี้หมา เออไม่ให้มันเลอะเทอะอยู่กลางถนน
ครับ ล่าสุดค่ะประหลัดเทศบาลเมืองอุทัยนะคะ
หลัดพลพัฒน์โตส้มก็รู้เรื่องร้องเรียนนี้แล้ว
คือปัญหามันเกิดจากคนที่ไม่ได้เลี้ยงแต่เอาอาหารไปให้นี่แหละ
ก็เลยต้องปรึกษากับทางประสุทธิ์จังหวัดเดี๋ยวต้องจับไปทำหมันก่อน

หลังจากนั้นเดี๋ยวพาไปอยู่ในที่ที่มันเหมาะสม
หรืออาจจะให้ไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงสุนัขที่อำเภอทัพทันเนี่ยนะคะ
แล้วก็ย้ำเตือนเลยนะถ้าเกิดไม่เลี้ยงอย่าเอาอาหารไปให้
ไม่งั้นมันจะกลายเป็นความเคยชินแล้วไม่ไปไหนเดือดร้อนชาวบ้านเขา
บางทีหลายคนบอกว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็จะไม่เข้าใจไม่รู้
แต่จริงถ้าคนอยู่แถวนั้นเขาก็กลัวไงคุณ
สักวันมันจะแง๊บโดยเฉพาะเด็กอาจจะโดนแง๊บได้นะฮะ
ใครจะกล้าผ่านล่ะถ้ามันอยู่แบบหลายตัวขนาดนี้
แล้วดูนักข่าวไปถึงวิ่งกรูเข้ามาหากันใหญ่เลย